คุณผู้ชมคะมีผู้เสียหายที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
บอกเลยว่าใครที่แจ้งเบาะแสจนสามารถจับตัวคนร้ายคนนี้ได้เนี่ยนะ
เอาไปเลยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งมีรางวัลนำจับให้เลยหมื่นหนึ่ง
เพราะว่าคนร้ายคนนี้นะคะไปฉกกระเป๋าของครอบครัวนี้ค่ะ
คือเขาไปเกี่ยวข้าวกันวางกระเป๋าเอาไว้ในกระท่อม
ก็อยู่ไม่ไกลอะค่ะห่างกันแค่ร้อยเมตรได้
กระเป๋าหายไปเลยในกระเป๋ามีเงินสดเป็นแสนนะคะ
มีทองคำด้วยนะคะครอบครัวนี้บอกเลยว่าตอนนี้หมดตัว
หมดแล้วหมดจริงจริงใครแจ้งเบาะแสคนร้ายเนี่ย

นางหนูหลิงอ่างชินอายุห้าสิบห้าผู้เสียหายนะคะ
พร้อมด้วยสามีและหลานชายก็พาทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
นี่ค่ะกระท่อมอยู่ในพื้นที่อำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่น
ก็คือจุดที่คนร้ายขโมยกระเป๋าไปนะคะ
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
นางหนูลิงสามีและหลานไปเกี่ยวข้าว
วางกระเป๋าไว้ตรงนี้ที่กระท่อมตรงนี้ค่ะ
เกี่ยวข้าวเสร็จรอรถสีข้าว

ก็ขึ้นไปพักก็มองหากระเป๋า
กระเป๋าไม่อยู่แล้วก็ช่วยกันหา
ก็เลยรู้เลยว่าคนร้ายขโมยกระเป๋าไปแน่

รวมกันเอาไว้ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
มีสร้อยคอทองคำเส้นละสองบาทหนึ่งเส้น

แล้วก็มีบัตรสวัสดิการของรัฐด้วยนะคะ
ก็พอมั่นใจว่ากระเป๋าหายแน่
ก็ไปแจ้งความที่สพศรีชมพู

ตอนนี้หมดแล้วจริงต้องยืมเงินญาติมาใช้จ่าย
ก็เลยขอตั้งรางวัลนำจับคนร้ายหมื่นนึงค่ะ ขอให้มันตีนแขนขาขาดกุละ ให้มัน ไปวอดมันเอาไปทั่วนี่ไก่มันเหมือดหลายก็ส่วนที่มันเอาของย้ายไป เห็นเหมือดหลายก็เก้าก็มันเอาไปนี่ละ มันเอาท้องไปสองบาทกว่าเห็นเหมือดห้าบาทให้เอาคืนมาจากเครื่องแน่มาให้ย้ายใส่แน่ย้ายบ่เหลืออย่างจากย่างแล้ว ปิ้นกระเป๋าเบิด
นี่นะคะนางหนูลิงก็เลยบอกว่า
ตัวเธอกับสามีประหยัดทำมาหากิน
คือทำงานทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างที่ได้เงิน
เก็บของเก่าขายเขาจ้างทำอะไรก็ทำ
รวบรวมเงินใส่กระเป๋าติดตัวเอาไว้
เสร็จจากการเก็บเกี่ยวตัดอ้อย

ทำแบบนี้มาเป็นยี่สิบปีแล้ว

ก็จนมีเงินซื้อถี่นาทำนาปลูกอ้อย

ตอนนี้ตำรวจสพศรีชมพูก็เลยลงพื้นที่นะคะ

แต่ปัญหาคือกระท่อมแถวแถวทุ่งนาอ่า

คือไม่มีพยานไม่มีอะไรเลย
ปัญหานี่แหละไม่มีหลักฐานนะคะ
เดี๋ยวจะทำเต็มที่จะไปคุยไปถาม

ก็ต้องมีคนที่รู้ว่าเวลา
ที่เจ้าของเขาไปทำนาอะไรกันพวกนี้กันเนี่ยแล้วเก็บทรัพย์สินไว้ตรงไหนอะไรยังไง
ใช่น่าจะรู้เพราะว่าเขาทำแบบนี้มาเป็นยี่สิบปีคือเก็บเงินไว้ในกระเป๋าอะไรอย่างนี้